ในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมา
ประชาชนเขาไปท่องเที่ยวกันทั่วเลย
เพราะว่าอย่างที่บอกประเทศไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยเยอะมาก
ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกทะเลแหล่งชมธรรมชาติสวยงามแบบนี้
ก็มีเยอะมากจริงนะคะ

ชมบรรยากาศริมสองฝั่งคลองแสงตำบลพระแผกพระแสงนะคะ
อำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราธานี
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมแห่งความสุขของบรรดานนักท่องเที่ยวเขาเลยแหละ
ในช่วงวันหยุดยาวฉลองเทศกาลปีใหม่
ซึ่งคลองแสงเนี่ยนะคะเป็นคลองที่รับน้ำมาจากเขื่อนรัชประพา

สถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นแบบขึ้นชื่อของจังหวัดสุราธานีเขาเลยล่ะค่ะ
นอกจากนี้กันนะคะก็ยังมีนักท่องเที่ยวทยอยเข้าชม
แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับสะพานแขวนรูปหัวใจนี่เห็นไหม
บริเวณบ้านคลองแสงซึ่งจุดนี้เป็นจุดพักถ่ายรูปสวยค่ะ
ก่อนจะเดินทางไปพักผ่อนกันต่อในบริเวณเขื่อนรัชประพานะคะ
จังหวัดสุรธานีเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีสถานที่มีแหล่งท่องเที่ยว

ผมพาไปที่จังหวัดกระบี่บ้างที่บริเวณสะพานทุ่งลอยน้ำ
บ้านเกาะกวางแหลมป่องตำบลหนองทะเล
ก็คลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ
พาครอบครัวไปพักผ่อนหย่อนใจไปเที่ยวกันในช่วงปีใหม่
โอ้โหกำลังได้รับความนิยมอย่างมาก
เนื่องจากวิวทิวทัศน์ริมทะเลมีความสวยงาม
ยิ่งอยู่ช่วงใกล้กับตะวันลับขอบฟ้า
เขาบอกว่าบรรยากาศนี่สุดจะบรรยายโรแมนทิกมาก
มาก โรแมนติกจ้า
เอาล่ะใครไปเป็นคู่เนี่ยนะก็หวานแหวว

จะบ้าแล้วผมจะบอกว่าไปเป็นคู่มันหวานแหวว

ถูกต้องเอาล่ะเขาบอกว่า
มีนักท่องเที่ยวไปกันนับพันคน

ขณะที่กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าร้านอาหารโอ้

บางคนเนี่ยรายได้ในวันนั้นนะครับ

ก็เป็นสถานที่อีกหนึ่งสถานที่กระบี่นี่

หลายวันไม่หมดเลยทีเดียวนะคะ
ไปดูอีกหนึ่งบรรยากาศการท่องเที่ยวในภาคเหนือกันบ้างคุณผู้ชมค่ะ

ภายในอุทยานแห่งชาติภูซางจังหวัดพยาว
ซึ่งเป็นน้ำตกอุ่นค่ะคุณ
โอ้โหเป็นน้ำตกอุ่นแห่งเดียวในประเทศไทยเลย
มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไปเล่นน้ำตกกันจนแน่นขนาดเลยนะคะ
น้ำตกภูซางมีอุณหภูมิของน้ำเฉลี่ยปกติอยู่ที่ สามสิบห้า องศาเซลเซียส
เหมือนเวลาเราอาบน้ำอุ่นที่บ้านอะไรประมาณนี้นะคะ
เป็นน้ำตกชั้นเดียวที่มีความสูงสี่สิบเมตร
มีทัศนียภาพสวยงามเป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาธรรมชาติที่หลากหลาย
จึงเป็นที่สนใจของบรรดานักท่องเที่ยว
โดยเฉพาะช่วงเทศกาลท่องเที่ยวฤดูหนาวแบบนี้
และเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านพ้นไปก็จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ย
เข้ามาเที่ยวชมกันเป็นจำนวนมากค่ะ
โอ้โหเด็กน้องหนูนี่ชอบมากเลยนะครับ

ข้าวเหนียวน้ำตกข้างน้ำตก

เอาล่ะบริเวณชายหาดดงตานกันบ้าง
ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี

นักท่องเที่ยวกว่า หนึ่งพัน คนนะครับ

ริมชายหาดโค้งมนที่อยู่ตามขอบอ่าวสัตหีบ
ตั้งแต่ที่ว่าการอำเภอสัตหีบเลยนะ
ยาวไปจนถึงกองเรือยุทธการนะครับ

อ่าวดงตานเนี่ยทัศนียภาพเนี่ยสุดยอดของความสวยงาม
และที่สำคัญเป็นจุดที่แล่นเรือใบได้ด้วย
เขานิยมไปแล่นเรือใบกันที่นั่นนะครับ
จากนี้ส่วนของวิหารหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ
ก็มีประชาชนแห่ไปกราบไหว้ขอพรจากหลวงพ่ออีเกจิ

ซึ่งเป็นที่เคารพสัทธาสาธุชนจำนวนมากก็ไปกันแล้วครับ

นี่แหละค่ะไปเที่ยวแล้วก็อย่าลืมไปไหว้พระกันด้วย

ไม่ต่างจากในพื้นที่โครงการท่องเที่ยวเชิงนิเวศภูฝอยลม
อำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานี
นี่ก็มีบรรดานนักท่องเที่ยวเดินทางไปชมความงามของดอกไม้นานาชนิดกันมากมายเลยนะคะ
อยู่ภายในสวนรวมพันไม้ป่าหกสิบพันศามหาราชินี
ก็มีนักท่องเที่ยวแวะไปกางเต็นต์พักแรมเป็นจำนวนมาก
ซึ่งงานนี้จะมียาวไปจนถึงวันที่เจ็ดมกราคมเลยนะคะ
ขณะที่บริเวณผารับอรุณเจ้าหน้าที่ก็นำไม้ดอกเมืองหนาวมาจัดแสดงให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชม
ซึ่งก็มีทั้งดอกทิวลิปดอกลิลลี่และดอกลิทัวเนีย
ช่วงนี้ดอกไม้บานสวยเลยนะคะไปเที่ยวก็ถ่ายรูปกับดอกไม้เนี่ย
เราก็จะต้องแบบแต่งตัวให้มันแบบกลมกลืนกับธรรมชาติใส่เสื้อลายดอกอะไรอย่างนี้
ก็ต้องเลือกสีที่ดีนะฮะ ให้มันสีกลมกลืนให้มันดูมีสีสดใสสีสันกันหน่อย
ยังไม่หมดเดี๋ยวพาไปดูที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ
เขาบอกว่าตามร้านจำหน่ายสินค้าพื้นเมืองหรือว่าสินค้าของฝากทุกแห่งเลย
คักไปด้วยผู้คนครับที่แวะมาซื้อหาของฝากกัน
ก่อนที่จะเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานครหรือว่ากลับจังหวัดบ้านเกิดอะไรแบบนี้
กลับไปทำงานนะนะโดยของฝากชื่อดังนะมีทั้งกะละแม
หมูหยองกุญเชียงหัวผักกาดและผ้าใหม่พื้นเมือง
ก็เป็นที่นิยมนะครับเขาบอกว่ามียอดจำหน่ายเพิ่มขึ้นมากโดยเฉพาะ
กะละแมที่มีประชาชนและก็นักท่องเที่ยวแห่ซื้อกันเยอะที่สุดเลยทีเดียวครับ
เป็นของฝากเนอะติดไม้ติดมือกลับบ้านไปไปฝากคนที่ทำงาน
อ่ามาฝากเราสองคนด้วยก็ดีนะครับ